บ้านตัวเองแค่ถอยรถยิงกันเลยดูหน่อยกันแล้วกันค่ะ
เป็นอะไรอีก เปล่าครับ ผมจะเอารถแล้วก็จะไปครับ โวยอยากโดนไม่ต้องอยู่มึงไม่ได้อยู่ที่นี่ เข้าใจป่ะ ไม่ต้องอยู่ที่นี่อีกแล้ว

คือนี่จริงเขายิงแบบอย่างนี้ระยะประชิดมันเหมือนกับแบบจะเอาชีวิตเลยนะ
ใช่ค่ะพี่ปอคุณผู้ชมเป็นยังไงคะ
คุณผู้ชมส่งข้อความมาพูดกับเราหน่อยคือหลังจากเห็นคลิปนี้หลายคนตกใจ
เสียงวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์เนี่ยแน่นอนอะ มันไปในทิศทางเดียวกันเลยแหละ นะคะ ค่ะ อืม
อย่างที่เห็นตัวคนที่เป็นคนบาดเจ็บเนี่ยเขาพูดเอาตรงนะคือในคลิปนะที่เราเห็นนะคะ
เพราะในคลิปเขาก็พูดจาดีอยู่นะเขาขอโทษแล้วเขาบอกด้วยว่าผมไม่สู้
ตอนที่ทางฝ่ายมือยิงจะบอกว่าให้มาตัวเหมือนจะมาให้มาต่อยกัน
แต่เขาบอกผมไม่สู้ครับแล้วบอกอะมึงยิงกูเลยเขาบอกเลยว่าผมไม่ยิง
ซึ่งจริงเขาก็ขอโทษแล้วแต่เรื่องมันก็บานปลายมาจนถึงขนาดนี้
อย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชมค่ะเหตุการณ์มันเกิดจากการที่
มือยิงอะเขาจะถอยถอยรถเข้าบ้านตัวเอง แล้วเหมือนมอเตอร์ไซคันนี้ไปปาดหน้าเขา
เราจะด้วยว่าเขาตั้งใจหรือไม่ตั้งใจอันนี้เราไม่ได้รู้เหตุการณ์ตั้งแต่ต้นนะคะ
แต่ว่าตามคลิปมันมีมาแค่นี้ให้เราได้รู้ว่าหลังจากนั้นเนี่ย
ชายคนที่กำลังจะถอยรถเข้าบ้านและเป็นมือยิงเนี่ยก็ลงมาด้วยความโมโห
ก่อนจะชักปืนแล้วก็ยิงยิงเหมือนยิงขู่
แล้วมันก็มีจังหวะที่มันไปโดนแขนของตัวผู้บาดเจ็บด้วยเลือดนี่ไหลอาบเลยนะคะ
เขาบอกว่าเนี่ยพยายามจะหลังจากยิงแล้วพยายามเข้าไป
แล้วเข้าไปต่อยต่อยเสร็จคือมีจังหวะที่ถีบรถจักรยานยนต์ล้มคว่ำด้วย
นี่แหละทีนี้คือตามข้อมูลที่ได้มาเขาบอกคู่กรณีเนี่ยนะคะ
พอฝ่ายฝ่ายที่เป็นมือยิงเนี่ยเขาเห็นว่าตัวคนผู้เสียหายเนี่ยบาดเจ็บค่ะ
มีการเหมือนถอดเสื้อไปพันแขนให้ด้วยนะแล้วตั้งสติเหมือนจะพาคู่กรณีไปหาหมอ
คลิปนี้จริงความยาวเกือบห้านาทีเลยนะคะแต่สุดท้ายเนี่ยมีพลเมืองดี
ที่ก็ผ่านมาเขาก็พาตัวผู้บาดเจ็บไปหาหมอ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ที่ผ่านมานี่แหละค่ะ
อยู่ที่ซอยบางรักน้อยหนึ่งทับสิบเจ็ดที่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี
ตัวคนเจ็บเนี่ยชื่อว่านายฮาริสอายุสามสิบสามปี
เจ้าตัวบาดเจ็บที่บริเวณแขนขาแขนขวาหนึ่งนัด
ก็คือเป็นรอยกระสุนถูกยิงนั่นแหละค่ะ
แล้วมีคนนำตัวส่งโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
เขาตรวจสอบแล้วทราบแล้วว่าตัวคนก่อเหตุคือนายสาราวุธนานา
หลังจากที่ก่อเหตุยิงไปแล้วเนี่ยเจ้าตัวเข้าไปหลบอยู่ในบ้าน
เจ้าหน้าที่เลยเข้าไปควบคุมตัวไปสอบสวนที่โรงพัก
และยังไปเจอกับปลอกกระสุนขนาด สามจุดสามแปด เนี่ยนะคะ

ทีนี้เนี่ยพอมันมีคลิปเผยแพร่แบบนี้ออกมาเราเองก็อยากจะทราบความจริง
ค่ะ ก็เลยมีผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยไปลงพื้นที่เกิดเหตุ
ตอนที่ไปถึงเนี่ยยังไปเจอกับคราบเลือดกองอยู่
ที่หน้าบ้านทาวน์เฮาส์สามชั้นอยู่เลยบริเวณถนนตรงหน้าบ้าน
คนถ่ายคลิปค่ะเราได้เจอเขาเขาเล่าแบบนี้
เขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงทะเลาะกันตอนนั้นเขาก็อยู่ในบ้านแหละ
พอได้ยินเสียงคนทะเลาะกันเสียงดังมากก็เลยตัดสินใจออกมาดูที่ระเบียง
แล้วก็เห็นเหตุการณ์เห็นว่าตัวคนก่อเหตุขับรถกระบะเหมือนลักษณะเมา
แล้วว่ากล่าวกับคนที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาหลังจากนั้น
มือปืนเนี่ยแหละค่ะเดินเข้าไปหยิบปืนในรถแล้วยิงขึ้นฟ้าหนึ่งนัด
ตามคลิปเป๊ะเลยคุณผู้ชมก่อนจะยิงขู่ไปอีกสามนัดแล้วเห็นเลยว่ามันมีนัดหนึ่งไปโดนตัวคนเจ็บ
ลองฟังเสียงคนที่ถ่ายคลิปค่ะ ลงรถมาก็ปี่ใส่เลยพี่สักพักนึงก็คนเจ็บก็ถอยถอยตลอดอันนั้นเนี่ยอันนั้นยังไม่เกิดยังไม่ยังไม่ได้โดนยิงนะพี่ก็คือถอยถอยถอยเขาบอกขอโทษครับพี่เขาพูดเขาพูดอย่างดีพูดพูดพูด ใช่พูดขอ
โทษตลอดพี่พูดดีตลอดไม่มีหยาบไม่มีด่าไม่ไม่ก็คือยืนยืนคุยเลยพี่ไม่หนีไม่อะไรด้วยผลนัดที่สามก็คือจังหวะ ระยะที่คนเจ็บเขาถอยหลังประมาณเมตรได้เมตรหนึ่งได้พี่
คนยิงก็ยิงเลยพี่เข้าที่แขนขวาครับ
ขวางกลางตรงกลางเลยมันไม่มีทางไปพี่
เขาก็เลยแบบแซงซ้ายไปแล้วเหมือนกับว่ามันน่าจะไปเฉียวกันนิดหน่อย
ใช่ครับพี่ก็เลยเกิดเรื่องเลยพี่
ก็คือเรื่องมันไม่เป็นเรื่องอะพี่ก็คือเมา
ใช่ครับเขาไม่ได้ทำอะไรเลยเขาคนเจ็บเขาจะเข้าบ้านนะพี่
อืมอันนี้เป็นคำบอกเล่าจากคนที่เห็นเหตุการณ์นะคะ ค่ะ
ทีนี้ชาวบ้านล่ะเราก็อยากจะไปฟังมุมของคนที่อยู่ในระแวกนั้นดูบ้าง
ชาวบ้านเนี่ยนะคะเขาให้ข้อมูลแบบนี้ว่า
ปกติตัวผู้ก่อเหตุมือยิงในคลิปเนี่ยนิสัยดี
ไม่มีปัญหาทะเลาะวิวาสกับใคร
เมื่อคืนนี้ได้ยินเสียงปืนแต่ไม่มีใครกล้าออกมาดูหรอก
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชาวบ้านเขาบอกอาจจะเป็นเรื่องของการเข้าใจผิดกันค่ะ เวลารถมันจะเลี้ยวเข้าซอยมันจะเหมือนมีรถขี่ตามกันมาไง แล้วน้องคนนี้เขาก็คงจะ
ทีนี้ตำรวจสอบสวนค่ะเขาก็ไปสอบสวนเบื้องต้น
เขาก็รู้มาแบบนี้อย่างที่ที่ฉันเล่าให้คุณผู้ชมฟังนั่นแหละว่า

คนขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยเหมือนเบียดเบียดเข้ามาตรงหน้าประตูบ้านของเขา
ก็เลยเกิดเหตุการณ์อย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะอ่า
เบื้องต้นตัวผู้ก่อเหตุก็ให้การวกไปวนมาคล้ายกับคนเมา

ทีนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องไปสอบสวนผู้บาดเจ็บ

ก็มีการแจ้งข้อหาเบื้องต้นกับมือยิงไปแล้ว
ก็คือผู้ก่อเหตุในข้อหาพยายามฆ่า
แล้วก็พกพาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไปในเมืองสาธารณะ

เขาจะถอยรถเข้าบ้านแล้วเขาอยู่ในอาการเมา

งั้นต้องโดนข้อหาเมาแล้วขับค่ะ
เดี๋ยวจะมีการนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
ทีนี้มันมีความคืบหน้าอีกนะคะคุณผู้ชมค่ะ
คือเหมือนกับว่าเขามีคนที่อยู่ในครอบครัวเนี่ยนะคะ
ฝั่งฝั่งทางด้านผู้ก่อเหตุเขาโทรศัพท์พูดคุยสอบถาม
บอกว่าจะมีการช่วยเหลือหลักทรัพย์ในการประกันตัว
โดยพนักงานสอบสวนสภบางศรีเมืองเนี่ย
ก็มีการอนุญาตให้ประกันตัวในชั้นสอบสวนนะคะ
โดยมีการยื่นหลักประกันตัวไปเป็นเงินสดสามแสนบาท
หลังจากได้รับการประกันตัวทางด้านของนายสารวุฒิค่ะ
ได้เดินทางกลับบ้านพร้อมแม่แล้วก็พี่สาว
ไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวแต่อย่างใดค่ะ
ใจเย็นๆนะคะ ใช่ค่ะ สติก็สำคัญ
เรื่องของการดื่มน้ำเมาแล้วเปลี่ยนนิสัยเนี่ยเจอมาเยอะแล้วนะคะส่วน